ก็เรียน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็การประชุมร่วม ระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและก็สสพรรคก้าวไกลก็ได้
สิ้นสุดลงแล้วในการพิจารณากรณี คุณชยามพวานนะครับหรือปูอัดนะครับ
ก็สืบเนื่องจากว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับ
ทางคณะกรรมการบริหารพรรค ได้ มีมติ นะครับ เอ่อ
ที่จะกำหนดโทษต่อคุณชัยยันพวานนะครับ จากกรณีที่พรรคเนี่ย
เห็นว่าคุณชัยยามพวานมีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศนะครับ เอ่อ
แล้วก็ มีการ พิจารณาลงโทษด้วยการ ตัดสิทธิ์พึงมี นะครับ
ทั้งหมด ในฐานะสมาชิกพรรค แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย
ก็ยังได้กำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยนะครับ เอ่อ
ในการคาดโทษว่าจะต้องไม่กระทำผิดซ้ำอีกนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังกำหนดให้
คุณชัยยัมพวานเนี่ย ต้อง ต้องแสดง การความรับผิดนะครับ

ต่อผู้เสียหายแล้วก็ต่อสาธารณะ นะครับ นอกจากนั้นก็ยังกำหนดนะครับว่า
จะต้องมีการชดเชยเยียวยาให้กับผู้เสียหายตามสมควร รวมถึงจะต้องยุติไม่ก่อความเสียหาย
ต่อผู้เสียหายทั้งสามรายทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกนะครับ
โดยคณะกรรมการบริหารพรรคก็ได้ ทำเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการส่งไปให้ คุณชัยยัมพวาน นะครับ เอ่อ
ซึ่งคุณชัยพวานก็ได้รับนะครับในคืนวันหนังสือเนี่ยในคืนวันที่สอง
เพราะว่าเราส่งหนังสือทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับแล้ววันถัดมาก็ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการทางไปรษณีย์
ซึ่งคุณชายัมพวานก็ได้แถลงนะครับในบ่ายวันที่สามนะครับ
ซึ่งในการแถลงนั้นก็คุณชัยยามพวานก็ได้พูดถึง หนังสือมติของคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้ว
ด้วยว่าตนเองได้รับทราบแล้วนะครับ เอ่อ
แต่ หลังจากที่คุณชยัมพวานเนี่ยได้แถลงต่อสาธารณะเมื่อวันที่สามนะครับ
คณะกรรมการบริหารพรรค นะครับก็ได้หลังจากนั้นก็ได้ประชุมกัน นะครับ
แล้วก็พิจารณาเห็นว่าการแถลง นะครับของคุณชัยยัมพวันนั้น
ไม่ได้เป็นไปตามมติ นะครับของคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ
แต่อย่างใดนะครับ ด้วยเหตุผลนะครับ
โดยกระชับกระชับแบบนี้นะครับ แม้ว่าคุณชัยยัมพวานจะ
มีการกล่าวในทำนองที่ว่าหากเห็นว่าพฤติกรรมของตนนั้นถือเป็นการ
คุกคามทางเพศจริง นะครับ ตนเองก็น้อมรับ นะครับ
มติของพรรคนะครับแต่โดยเนื้อหาสาระหลักแล้วเนี่ย
กลับ เป็นการนำ ข้อมูลของผู้เสียหายบางส่วน นะครับ มาพยายามที่จะแก้ข้อกล่าวหา
อีกรอบหนึ่งนะครับว่า ตนเองนั้นเนี่ย
ยังมีความสัมพันธ์อันดี นะครับกับผู้เสียหายนะครับ
เพื่อจะบอกเพื่อจะบอกโดยในว่าตนเองไม่ได้มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ
ตามที่มติของพรรค นะครับมีเป็นข้อสรุปแต่อย่างใดนะครับ
ซ้ำร้ายนะครับก็การแสดงแถลงบางส่วนนั้น
ยังได้มีการเป็นข้อมูลที่เปิดเผยตัวตนนะครับ
เพื่อเชื่อมโยงไปยังผู้เสียหายได้ว่าผู้เสียหายเป็นใครนะครับเช่น
นอกจากจะเป็นการแสดงข้อความแล้วนะครับก็ยังมีการ อ่า
กล่าวว่าเสื้อสูตรและเน็กไทที่ตัวเองสวมอยู่นั้นเนี่ย
ได้ตัวเองก็ได้รับมาจากคุณพ่อของผู้เสียหายนะครับ เอ่อ
ซึ่งเป็นการในทำนอง ที่เพื่อจะประสงค์ว่าแสดงว่าตนเองกับ
ครอบครัวของผู้เสียหายนั้นนะครับยังมีความสัมพันธ์อันดี
เรื่อยมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้ คณะกรรมการบริหารพรรคเห็นว่า
คุณการแถลงของคุณชัยยัมพวันนั้นไม่ได้เป็นไปตาม เอ่อ
คำสั่งและมติของคณะกรรมการบริหารพรรคก็เลยนำมาสู่
นำมาสู่การประชุมในวันนี้นะครับ เอ่อ
ผมก็ต้อง เอ่อชี้แจงว่าหลังจากที่คุณชัยอัมพวานได้แถลงแล้วมีส่วนในการเปิดเผย
ตัวตนของผู้เสียหายซึ่งซึ่งพรรคพยายามจะระมัดระวังมาตลอดนะครับ
เพื่อที่จะไม่แสดงข้อมูลอะไรที่ไปกระทบกับผู้เสียหายซ้ำเนี่ย เอ่อ
ซึ่งก็ทำให้เป็นครั้งแรกที่ ครอบครัวของผู้เสียหายรู้รู้ว่าลูกสาวของตนเนี่ย
เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้ แล้วเขาก็เอ่อ
ผมก็ได้ไปเข้าพบกับครอบครัวของผู้เสียหาย
เพื่อกับเพื่อขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งคุณพ่อของผู้เสียหายเนี่ย
ก็ยืนยันว่าการที่เขา ซื้อเน็กไทและก็สูตรให้กับ
คุณชัยยามพวานนั้นนะครับไม่ได้มี เอ่อ
ไม่ได้เป็นเรื่องการแสดงถึงความสัมพันธ์ นะครับในส่วนตัวแบบที่
ในลักษณะที่คุณชัยยามพวานตั้งใจจะสื่อนะครับแต่เป็นการสนับสนุน
เขาต้องการเขาเป็นคนเป็นผู้สนับสนุนพรรคมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ นะครับ
อะไรที่เขาทำได้ที่จะเป็นการสนับสนุนพรรคนะครับแม้กระทั่ง เอ่อ
เมื่อเขาเห็นว่าสสของพรรคเนี่ยอาจจะ พูดในทำนองว่าไม่ค่อยจะมีเงินนะครับ
เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแบบนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนพรรคก็รู้สึกว่า เอ่
ทางครอบครัวผู้เสียหายก็รู้สึกเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ เอ่อ
ผมก็จริงๆได้คุยหลายเรื่องกับครอบครัวผู้เสียหายและก็ตัวผู้เสียหายเองนะครับ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมผมเองก็ เพิ่งจะทราบว่าผู้เสียหายจริงๆเป็นใครเพราะว่าในกระบวนการของพรรคเนี่ยจะจะให้รู้ตัวตนของผู้เสียหายเนี่ยในวงจำกัดมากๆนะครับ
ก็จริงจริงก็ได้พูดคุยกันหลายอย่างนะครับถึงเรื่องเอ่
การที่จะพรรคก็จะ สนับสนุนช่วยเหลือในการต่อสู้ทางกฎหมายด้วยตามมานะครับก็เอ่อ
เรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะดำเนินการต่อไปนะครับแต่ว่าสำหรับผลการประชุมในวันนี้ระหว่าง
คณะกรรมการบริหารพรรคกับสสเนี่ย ซึ่งวันนี้เนี่ยมีผู้มาร่วมประชุมได้นะครับ
ทางกรรมการบริหารพรรคและสสเนี่ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านนะครับ
เพราะว่าหลายท่านเนี่ยมีบางท่านสสบางท่านติดโควิดนะครับ
บางท่านติดงานกรรมาธิการที่จะต้องไปต่างจังหวัดนะครับเอ่อ
ก็มาหลายท่านก็ติดภารกิจส่วนตัวที่นัดหมายไว้ล่วงหน้าและไม่สามารถที่จะมาประชุมได้นะครับ
ก็มาประชุมวันนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ท่านนะครับ มติที่ประชุมก็ เอ่อ
เห็นตรงกันเอกฉันท์นะครับว่า คุณการแถลงของคุณชัยยัมพวานและการกระทำนะครับ
จนถึงวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะถือว่าเป็นการขัดต่อมติของพรรคนะครับ
ก็คือสาระสำคัญที่มีการพิจารณากันก็คือ เห็นว่าไม่ได้มีการแสดงความเอ่อ
รับผิดและขอโทษอย่างจริงใจซ้ำร้ายยังยังไปสร้างความเสียหายซ้ำ ให้กับผู้เสียหายนะครับ
ทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกด้วยนะครับ ในที่ประชุมก็เลยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ที่ให้คุณชัยยัมพวานนั้นพ้นจากสมาชิกพรรคนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อันนี้ก็เป็นมติในการประชุมในวันนี้นะครับ
ทีนี้ ก็เนื่องจากว่า เมื่อสสของพรรคนะครับ
ในกรุงเทพมหานครหายไปเขตหนึ่งนะครับ ในที่ประชุมก็ยังได้พิจารณา
ให้สสในเขตใกล้เคียงนะครับ ไปทำงาน กับพี่น้องประชาชน
แทนคุณชัยอัมพวันด้วยนะครับก็จะมีสสสองท่าน
ที่จะอยู่ในเขตใกล้เคียงกันนะครับเอ่อเนื่องจากว่า
เขตของคุณชัยพรนั้นเนี่ยมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตบาง
ขุนเทียนนะครับด้วยดังนั้นเนี่ยสสกายนะครับ
ณัฐชาก็จะพรรคก็มอบหมายให้สสไกรณัฐชาเนี่ย
ไปทำงานนะครับแทนคุณชยัมพวานในพื้นที่
บางส่วนที่เป็นบางขุนเทียนนะครับ ส่วนที่เป็นเขตพื้นที่จอมทองนั้น
พรรคก็ได้มอบหมายให้สสไอซ์รัชนกนะครับ ไปทำงานแทนคุณชัยยัมพวา
ในพื้นที่จอมทองด้วยนะครับ เอ่อส่วน เอ่อในลักษณะทำนองเดียวกันนะครับ
ก็ได้มีการคุยกันนะครับว่าพื้นที่ปราจีนบุรีเขตสองนั้น
ยังมีพี่น้องประชาชนที่ยังทำงานอยู่กับพรรคนะครับ
แล้วก็ยังอยากจะทำงานกับพรรคต่อนะครับ ดังนั้นเมื่อไม่มีสสเขตของก้าวไกลแล้วนะครับ
ก็ได้มอบหมายนะครับ ให้สสอภิชาติ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการที่ดินและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ไปรับผิดชอบนะครับ
ประเด็นที่ยังมีการ แก้ปัญหาต้องต่อต้องแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยเฉพาะ
เรื่องเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินแล้วก็เรื่องบ่อขยะ
เรื่องมลพิษอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาสำคัญมากในพื้นที่ต่อนะครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆสำหรับการทำงานกับพี่น้องประชาชนในในจังหวัดปราจีนบุรี
รวมถึงเขตสองเนี่ยก็จะมอบหมายให้กับทีมงานจังหวัดของพรรคนะครับ
ทำงานแทนสสต่อไปนะครับ เอ่อเมื่อพูดถึงกรณีปราจีนบุรีแล้วนะครับ
มีประเด็นที่ผมต้องขอโอกาสเนี้ยในการชี้แจงด้วย
เนื่องจากว่า ทางอดีตสสนะครับได้มีการ ให้ข้อมูลซึ่งกระทบ นะครับ
สร้างความเสียหายต่อพรรคตามมาโดยมีการ แถลงนะครับ
หรือให้ข้อมูลในทำนองว่าการที่เขาถูกขับออกจากสมาชิกพรรคนั้นเนี่ย
นะครับเป็นเพราะว่า เอ่อมี ทีมงานคนหนึ่ง นะครับ
ในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ไปรับผลประโยชน์จากบริษัทบ่อขยะนะครับ
และทีมงานคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ช่วยสสนะครับ
เป็น เป็นเลยเป็นเหตุผลให้เขาถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหานี้แต่อย่างใดนะครับ
ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนทีละประเด็นหนึ่ง
ทาง คณะผู้บริหารพรรคเนี่ยได้รับทราบนะครับ เรื่องข้อมูลนะครับและที่เป็นทางอดีตสสปราจีนบุรีเนี่ย ได้ ร้องเรียนนะ
ในระหว่างที่ ที่อดีตสสเนี่ย แก้ข้อกล่าวหาในประเด็นที่ตนเนี่ยถูกกล่าวหาว่า
คุกคามทางเพศเนี่ยก็ได้มีการพยายามนะครับที่จะเอาเรื่องประเด็นนี้มาโต้แย้งเหมือนกัน
ว่าการร้องเรียนเนี่ยมันมีแรงจูงใจจากผลประโยชน์ทางการเมือง นะครับที่มี
ที่มีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งของพรรคเนี่ยไปรับผลประโยชน์อย่างที่ที่ได้ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่ง พักเมื่อผู้บริหารพรรคทราบจากคณะกรรมการวินัย
นะครับ อันดับประเด็นที่หนึ่งก่อนที่ผมต้องยืนยันคือพรรคไม่นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ
เพียงแต่ว่า ทางผู้บริหารของพรรคก็ได้แจ้ง ได้คุยกับคณะกรรมการวินัยของพรรคว่า
เรื่องนี้ต้องพิจารณาแยกจากกัน
ครับ อ่าพิจารณาแยกจากกันหมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าข้อเท็จจริงเนี้ยเราเห็นว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาว่า
ข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศนะครับ ต่อให้เรื่องที่ กล่าวหาว่ามีคนไปรับ
ผลประโยชน์และเป็นแรงจูงใจให้มาร้องเรียนอดีตสสเรื่องคุกคามทางเพศ
เป็นจริงนะครับต่อให้เป็นจริง ทางคณะกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรค
ก็เห็นว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกันต้องพิจารณาแยกจากกัน นะครับ
ไม่ได้มีผลต่อการพิจารณาเรื่องการคุกคามทางเพศแต่อย่างใดเรื่องการคุกคามทางเพศ
ก็พิจารณาจากข้อเท็จจริงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศนะครับ
อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองพรรคไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับ
ทางผมเองและผู้บริหารพรรคก็ได้แจ้งกับคณะกรรมการวินัยไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับว่า
เมื่อพิจารณาเรื่องการคุกคามทางเพศเสร็จ ก็ต้องดำเนินการสอบเรื่องเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องที่มีเจ้าที่ของพรรคเนี่ย
รับผลประโยชน์จากบ่อขยะต่อเลยนะครับ นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ รอนะครับว่า ผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้เนื่องจากบวชอยู่นะครับ
เดี๋ยวศึกมาเมื่อไหร่ก็คงจะเข้าสู่กระบวนการ สอบข้อเท็จจริงต่อไปเลยนะครับ เอ่อ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ต้องยืนยันว่าการที่ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตนั้นเนี่ย
เป็นผู้ช่วยและทำงานใกล้ชิดกับกรรมการบริหารพรรค ท่านหนึ่งนั้นเนี่ย
ก็ไม่ส่งผลต่อการพิจารณาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
เนื่องจากว่า คณะกรรมการบริหารที่ถูกกล่าวหานะครับ
ไม่ได้มีส่วนในการโหวต ในขั้นตอนคณะกรรมการวินัย
เห็นของคณะกรรมการบริหารท่านนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งก็คือคุณเบญจาแสงจันทร์นะครับ
คุณเบญจาแสงจันทร์เนี่ยไม่ได้มีส่วนในการโหวต นะครับในคณะกรรมการบริหารพรรค
ในคณะกรรมการวินัยและเมื่อผลการพิจารณาของคณะกรรมการวินัย
กรณีอดีตสสปราจีนบุรีส่งมาถึงคณะกรรมการบริหารพรรค
ให้พิจารณา คุณเบญจาแสงจันทร์ก็ของดออกเสียง
ในชั้นกรรมการบริหารพรรคด้วยนะครับเพราะทราบดีอยู่แล้วว่าตนเองเนี่ย
ถูกกล่าวหาว่ามี conflict of interest เรื่องนี้ ดังนั้นคุณเบญจาจึงงดออกเสียง
ในชั้นกรรมการบริหารด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย
กรรมการบริหารที่เหลือก็ลงเสียงเป็นเอกฉันท์เห็นว่าอดีตสสปราจีนบุรี
เรามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริงนะครับ ก็ต้องชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ในในโอกาสนี้ คือเรื่องเรื่องของเอ่อเคสปาจีนนะครับ
ถึงแม้ว่าคุณเบนจาจะไม่ได้โหวตนะครับ แต่ว่า
เขาตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีเบื้องหลังในการล็อบบี้ชงเองตั้งเอง
อ๋อ คุณคุณเบญจาไม่ได้มีส่วนมาการ
ในการร้องเรียนเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับและ ผมเรียนอย่างนี้ว่า
การแต่งตั้ง บุคคลที่ถูกกล่าวหานะครับว่ารับผลประโยชน์จากบ
อยากเป็นผู้ช่วยสสคุณเบนจานั้นเนี่ย ไม่ได้เป็น
เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ส่วนบุคคลระหว่างคุณเบนจากับคนที่ถูกกล่าวหา
แต่คุณเบญจาแต่งตั้งเพราะนะครับพรรคนำเสนอรายชื่อให้แต่งตั้ง
เนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นเป็นเป็นคณะทำงานนะครับใน
ในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ทำงานกับพรรคอย่างแข่งขันมา
ตั้งแต่ต้น ดังนั้นเนี่ยคือในพรรคเนี่ยก็จะมีการ เอ่
นำเสนอให้ให้สสจำนวนหนึ่งเนี่ยแต่งตั้งคนที่ทำงานในแต่ละ
พื้นที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยสสอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคล
ด้วยนะครับคุณเบนจาไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับเราเราก็ยืนยันเรื่องนี้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ย เมื่อเข้าสู่กระบวนการ สอบสวน
นะครับ ตอนนี้เนี่ย ทางคุณเบญจาเนี่ยก็ได้เอ่อเอารายชื่อของบุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
นะครับออกจากการเป็นผู้ช่วยสสแล้ว เพื่อไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิดไบแอส
หรืออคตินะครับหรือผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆในการพิจารณาสอบสวนเรื่องนี้
จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกลับไหมครับถ้ามาเปิดเผยข้อมูลในลักษณะนี้แล้วครับ
อันนี้ ในส่วนของ ที่พรรคต้องทำคือสอบสวนว่า มีการรับผลประโยชน์จริงหรือไม่
นะครับเอ่อไม่ใช่ครับสอบอะถ้ามีข้อเท็จจริงไปโยงเกี่ยวกับคุณเบญจานะครับ คุณเบญจาก็ต้องมาสอบด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนเป็นกรรมการบริหารพรรคก็ต้องถูกสอบแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ข้อเท็จจริงที่ อดีตสสปราจีนบุรีเอานำมากล่าวหาเนี่ย
ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเบญจาเลยนะครับเป็นการกล่าวหาว่า เอ่อ
บุคคลที่เป็นทีมงานของพรรคในจังหวัดปราจีนบุรีท่านหนึ่งเนี่ย
มีพฤติการที่เชื่อได้ว่ารับผลประโยชน์จากบ่อขยะไม่ได้
ซึ่งในข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ส่งมาให้พรรคเนี่ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเบญจาเลย
เพียงแต่ว่ามีการไปกล่าวหาว่าเพราะบุคคลท่านนี้
เป็นผู้ช่วยสสของคุณเบญจาก็เลยเป็นเหตุ ให้มีใครครับ
มีแรงจูงใจมี conflict of interest ในการ ขับเขาออกจากพรรคนะครับ
ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวแต่อย่างใด
และเรื่องนี้ต้องพิจารณาแยกกัน นะครับ ว่า
เรื่อง sexual harassment เรื่องคุกคามทางเพศนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่อง ที่ถูกมีการกล่าวหาว่า
คนที่มีส่วนในการผลักดันให้เกิดการร้องเรียนเนี่ย
มีพฤติกรรมรับผลประโยชน์จากบ่อขยะ อันนั้นก็ต้องพิจารณาแยก
มันไม่ได้กับว่าถ้าเกิดท่านนี้เนี่ยบุคคลท่านที่ถูกกล่าวหานะครับ
รับผลประโยชน์จริงสมมุตินะครับมันก็ไม่ได้ทำให้
พฤติการที่ถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศเนี่ยหายไปถูกไหม
มันต้อง กรรมาธิการอุตสาหกรรมเขาจะเตรียมรับลูก
จะเชิญสสแจ้เข้าไปในสภาแล้ว
บายเรื่องนี้แล้วอาจจะมีการสาวถึงคุณเบนจาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีเลยครับ ก็ดีเลยครับ เพราะว่าเครือผมก็อยากให้จริงจังนะ
เพราะว่าอะไรเครือข่ายผลประโยชน์ในการหากินกับบ่อขยะ
หรือขยะอุตสาหกรรมนะครับ มลพิษต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ย
ผมยินดีเลยแล้วก็ยินดีด้วย ถ้าเกิดคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
เอ่อมาช่วยผมสอบสวนว่าถ้าคนของพรรคก้าวไกลมี มีข้อเท็จจริงว่าผิดจริง
ผมยิ่งขอบคุณนะครับเราจะได้จัดการ
และอย่าหยุดแค่นั้น ต้องสอบไปด้วยว่านักการเมืองหรือตระกูลบ้านใหญ่
ตระกูลการเมืองในจังหวัดในภาคตะวันออกมีใครบ้างเกี่ยวข้องกับบริษัทพวกนี้
และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับในพื้นที่เนี่ย
ได้รับผลกระทบจากเรื่องมลพิษมาอย่างยาวนานนะครับ
เพราะว่านักเพราะว่าถูกชาวบ้านเนี่ยเห็นว่านักการเมืองต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย
ไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายผลประโยชน์พวกนี้มาโดยตลอดนะครับ

เป็นสส เป็นเป็นสสคนหนึ่งนะครับที่ทำงานเรื่องมลพิษอย่างแข่งขัน
แต่เราต้องแยกออกจากกันนะครับว่าแม้ว่าคุณแจ้เนี่ยจะต่อสู้อย่างเต็มที่เรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับชาวบ้านเนี่ย
มันไม่ได้ไปลบล้างว่าอีกเรื่องหนึ่ง แม้กระทำผิดจะต้องไม่รับโทษ
ผมคิดว่าเราเราต้องแยกออกจากกันนะครับ
ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับผมคิดว่าเราพิจารณาตามข้อเท็จจริง
แล้วผมก็ย้ำนะครับในกรณีคุณแจ้เนี่ย

ที่ยุติ ซึ่งในการประชุมก่อนหน้านี้นะครับ แม้ว่า พรรคเนี่ย
สส ในพรรคเนี่ยเห็นว่า ทั้งสองกรณีกรณีจอมทองกับปราจีนบุรีเนี่ย
มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ แล้วก็ขัด ผิดวินัยขั้นร้ายแรงของพรรค
จริงนะครับเห็นตรงกันนะครับเพียงแต่ว่ามีการพิจารณาว่า ทั้งสองกรณีเนี่ย
มีข้อเท็จจริงต่างกันในแง่ที่ว่ากรณีหนึ่งนั้นเนี่ยมีข้อมีหลักฐาน
ข้อเท็จจริงที่เป็นข้อความเนี่ยชัดเจนว่าเขาใช้สถานะคำเป็นว่าที่สส
และสสต่อมาเนี่ยในการกระทำผิดด้วยนะครับใช้สถานะในฐานะที่
เป็นบุคคลที่ให้คุณให้โทษได้นะครับ มีสถานะเหนือกว่า
ผู้เสียหายอย่างชัดเจนนะครับอันนี้เลยเป็นเหตุให้สอสอ
เห็นว่า ควรจะลงโทษ ตามสัดส่วนต่อการกระทำผิด
นะครับเลยเลยเลยทำให้สสที่จำนวนสสที่เห็นว่า
ควรจะขับ คุณปูอัดออกจากเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยน้อยกว่า
กรณีของคุณแจ้แค่นั้นเอง
ว่าคุณปูอัดเนี่ย ผิดวินัยร้ายแรงจาก
ขัดต่อมติกรรมการบริหารพรรคหรือไม่
และกระทำการ ขัดต่ออุดมการณ์ของพรรค
แล้วก็ทำให้พักเสื่อมเสียชื่อเสียง อย่างร้ายแรงหรือไม่
ครับอันนี้เป็นการพิจารณา ข้อความผิดคนละกรณีกัน
คือคือไม่สามารถที่จะพิจารณาซ้ำได้นะครับ
เพราะว่าเราเคยพินาเรื่องหนึ่งไปแล้วลงมติไปแล้ว
ไม่สามารถที่จะมาประชุมในเรื่องเดิมเพื่อกลับมติ
อันนี้ไม่ได้แล้วคนละเรื่องกันที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ย ทุกคนวันนี้เห็นตรงกันว่าการแถลงของคุณปูอัด
เมื่อวันที่สามนั้น นะครับ ไม่ได้เป็นไปตามมติคณะกรรมการบริหาร
หลายหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าการพิจารณาของพรรคก้าวไกลช้าไปหรือเปล่ากับการมาขับในในตอนนี้อะค่ะ ก็ไม่ได้ช้าไปครับ อันนี้ก็ บางเรื่อง
ครับของข้อบังคับพรรคนะครับ
เพราะว่าผมเองในฐานะหัวหน้าพักในการประชุมวันก่อนนั้น
ร้องให้มีการลงมติโดยเปิดเผย
นะครับ เพื่อแล้วก็ให้เกิดการอภิปรายถกเถียงกันอย่างเต็มที่
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกังวล
ผมก็เป็นคนกำชับในที่ประชุมสสเองว่า
เมื่อลงมติไปแล้วมีมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้
แต่ขอให้ทุกคนไม่ไปออกไปโจมตีกล่าวหากันนะ

ไม่งั้นเนี่ยต่อไปในพรรค
เวลาเราเปิดให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่

แล้วก็มีพื้นที่ให้ทุกคนได้แสดงออกในความคิดเห็นของตัวเองเนี่ย

ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยผมเนี่ยในฐานะหัวหน้าพักแล้วเป็นกะ
ผมขอให้ทุกคนไม่เอารายชื่อ
ว่าใครโหวตอะไรไม่ตรงกับตัวเองมากล่าวหาโจมตีกันเนี่ย

เพราะผมบอกให้สสเนี่ยไม่เปิดเผยนะครับ

คือไม่ได้เป็นเหตุผลว่า เราจะต้องการปกปิด
ไม่ให้ทราบว่าใครมีความแสดงความคิดเห็นอย่างไร
แต่มันมีมันเป็นเรื่องกระบวนการภายในของพรรคและ
ผมยืนยันว่าการที่มีความเห็น
มีการโหวตแตกต่างนั้นเป็นประเด็นจากข้อเท็จจริง
ที่มันชัดเจนไม่เท่ากันระหว่างสองกรณีนะครับ มันมีการวิพากษ์วิ
จารณ์ไปถึงเรื่องมุ้งนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณปูอัดเนี่ยมีมีมุ้งอยู่หรือเปล่า อ่าก็อันนี้ผมก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เป็นเรื่องข้อเท็จจริง

นะครับ จริงๆนะครับ เมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณนะคะไปร้องไปร้องปปช.
ให้สอบจริยธรรมสสที่ถูกกล่าวหาว่ามีกรณีคุกคามทางเพศทางพรรคได้รับทราบหรือยังแล้วก็มองยังไงบ้างคะ ก็คงเป็นเรื่องของคุณศรีสุวรรณ
ทางพรรคเนี่ยกระบวนการของพรรคนี่มันจบแล้วนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่ ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
นอกจากที่จะต้องจัดทีมงานจัดสสไปรับผิดชอบแทนอดีตสสทั้งสองเขตแล้วนะครับ
เราอยู่ในช่วงที่จะดำเนินการในการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้เสียหายทั้งสองกรณีเนี้ย
ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ย
เอ่อบางรายเนี่ย เอ่อ ได้รับผลกระทบทางทางด้านจิตใจค่อนข้างรุนแรงนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคก็ต้องมาช่วยดูแลเรื่องนี้
นอกจากนั้นยังมีกรณีที่ จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอีกด้วยถ้าผู้เสียหาย
จริงตอนนี้มีผู้เสียหายบางรายแจ้งความประสงค์ชัดเจนแล้วว่าจะดำเนินคดี นะครับ
ต่อต่ออดีตสสของเราดังนั้นเนี่ย
เมื่อผู้เสียหายประสงค์ชัดเจนพรรคก็จะเข้าไปสนับสนุนนะครับ
ในการที่จะ หาผู้เชี่ยวชาญ ที่เกี่ยวข้องกับคดีคุกคามทางเพศเนี่ย
มาช่วยเหลือนะครับรวมถึงทีมทนายความนะครับ
นอกจากนั้น ผู้เสียหายบางคน
หลังจากนี้อาจจะถูกฟ้องกลับโดยอดีตสสของเรา
ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นจริงพรรคก็จะไปช่วยเหลือในทางกฎหมายกับผู้เสียหาย
คือคือเมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนนะ
ครับ เมื่อ เมื่อคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
ผู้เสียหายในกรณีที่ถูกคุกคามทางเพศเนี่ย
ไม่ใช่ทุกคนจะพร้อมตลอดเวลา ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
หรือบางคนเนี่ยต้องการเวลานะครับต้องการเวลากว่าตัวเองที่จะพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เพราะว่า การเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยตามกระบวนการอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย
บางครั้งสำหรับผู้เสียหายเนี่ยมันเหมือนกับเขาต้องไปเล่าเรื่องของเขาซ้ำนะครับ
ถูกกระทำชำเราซ้ำนะครับ ถูกซักในคำถามที่ที่ผู้ที่ถูกคุกคามทางเพศ
อาจจะรู้สึกว่ามันมันไปกระทบเขานะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายทุกคนจะพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติ
แต่เมื่อไหร่ที่ผู้เสียหายพร้อมนะครับเช่นอย่างมีมีอย่างน้อยหนึ่งรายแล้วนะครับที่ที่พร้อมและมีความประสงค์
อย่างนั้นที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายพรรคตอนนี้พรรคก็กำลังที่จะนัดนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง คดีเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศเนี่ยรวมถึงทนายความเนี่ยเพื่อให้ความช่วยเหลือ
นะครับ พี่ต่องจะลบข้อครหาได้ไงเพราะว่าตอนนี้สังคมค่อนข้างโจมตีเราว่าเราโหวตครั้งที่สองเนี่ยเพื่อกลบกระแส ยี่สิบสอง คนที่ไม่ยอมขับตั้งแต่ตอนแรกอ๋อ ไม่ไม่ครับคือถ้า พิจารณาจากด้วยเหตุ
มันเป็นกระบวนการที่พรรคทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการกลบกระแสอะไรครับ
มันก็ตรงไปตรงมาเมื่อพรรค ลงโทษกำหนดเงื่อนไข นะครับ
ในการลงโทษไปแล้ว สมาชิกพรรคไม่ปฏิบัติตาม

พี่ต่องได้ติดตามไหมคะ ตอนนี้เริ่มมีการออกมาขู่จากเพจต่างๆว่า
สมมุติถ้ามีการขับสสปูอัดออกไปอีกอะค่ะจะมีการแฉพรรคก้าวไกลออกมามากกว่านี้อีกอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าผมยังยืนยันนะครับว่า
การที่ สังคมเนี่ย มาช่วยตรวจสอบ พรรคของเราเองเนี่ย
ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ยหลายหลายเรื่องนะครับ
จริงๆทุกองค์กรนะครับทุกองค์กรเนี่ย
การที่มีสังคมมาช่วยตรวจสอบเนี่ยมันทำให้ให้องค์กรของตัวเองเนี่ยโปร่งใสขึ้น นะครับ
ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็ยืนยันอีกครั้งว่า
ถ้าเมื่อไหร่สังคม เอ่อเลิกตรวจสอบก้าวไกล นะครับ
นั่นหมายความว่าสังคมเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรอีกแล้วกับพรรคก้าวไกล

ก็ผมคิดว่าอันดับแรกก่อนเลยคือ เมื่อบุคคลในองค์กรมีปัญหานะครับ
สิ่งที่ต้องพรรคก้าวไกลต้องยืนยันว่าคือ ต้องดำเนินการตรวจสอบและลงโทษอย่างตรงไปตรงมา
ตามสัดส่วนความผิดนะครับไม่ปกปิด นะครับไม่ปกปิดเอาไว้ต้อง
ถ้าผิดร้ายแรงก็ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
อันนี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องทำให้สังคมเชื่อได้ว่าเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่ว่ามีคนในองค์กรกระทำผิด แล้วไปช่วยกันปกปิด เพราะกลัวว่าจะเสียชื่อเสียงองค์กรแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่วัฒนธรรมของพรรคก้าวไกลนะครับ
และแน่นอนกระบวนการภายในพรรคกระบวนการตรวจสอบ ปัญหาต่างๆภายในพรรคก็ต้องมีมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ซึ่งก็อยู่ในระหว่างพูดคุยกันอยู่
มาเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศนะครับ
การสร้างความเข้าใจและให้ความรู้ในองค์กรนะครับที่ชัดเจนมากขึ้น
ที่ผมต้องย้ำว่าชัดเจนมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายครั้งเข้าใจในเชิงหลักการ
แต่ในรายละเอียดรูปธรรมเนี่ย คนในสังคมเห็นไม่ตรงกันนะครับว่าเรื่องนี้เข้าข่ายผิดหรือไม่ผิด
เรื่องนี้เข้าข่ายผิดร้ายแรงหรือผิดไม่ร้ายแรงมันเป็นความเข้าใจเป็นวัฒนธรรมที่ ไม่ตรงกัน
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นภายในพรรค
นอกจากนั้นก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันด้วยเนาะ ในการป้องกันที่ชัดเจนกว่านี้
และ มีมาตรการในการตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะครับเมื่อมีการร้องเรียนเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
เช่น มีกระบวนการที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับกรณีแบบนี้เลยนะครับจะต้องมีขั้นตอนอย่างไร
จะต้องมีบุคคลภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมอย่างไร
อันนี้เป็นสิ่งที่ พรรคก็ต้องยกระดับ
การสอบทำไมถึงไม่มีคนนอกเข้ามา หรือไม่มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเลยทั้งสองกรณี ก็
อันนั้นคือเราตอนนี้เนี่ยจริงๆมีคนนอกในความ กระบวนการสองเคสที่ผ่านมาเนี่ยเราปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
ของคณะกรรมการวินัยเนี่ย รวมถึงคณะกรรมการที่มาสอบข้อเท็จจริงชุดเล็กชุดเล็กเนี่ย
โดยเอาคนอื่นที่ไม่ใช่คณะกรรมการวินัยซึ่ง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ เข้ามาเพิ่มอยู่แล้ว
เช่นสสหญิงที่ ที่สามารถที่จะทำให้ผู้เสียหายเนี่ย
มีความสบายใจและไว้วางใจกระบวนการมากขึ้น
รวมถึงสสหญิงที่มีมีความรู้เรื่องกฎหมาย
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญมีความเข้าใจเรื่องการคุกคามทางเพศอย่างนี้
แต่แน่นอนหลังจากนี้เนี่ยเราต้องทำให้มันดีกว่านี้
ผมก็ จริงๆกรณีคุณแจ้เนี่ยถ้ามีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงนี่อาจจะ อาจจะยิ่งผิดชัดขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ เนาะ ขออนุญาตย้อนไปเรื่องบ่อขยะนิดนึงครับเรื่องของการตรวจสอบบ่อขยะเนี่ยครับถ้าเกิดว่าพบว่ามีกรรมการบริหารพรรคเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตามที่คุณแจ้บอกจริงเนี่ยโทษสูงสุดของกรรมการบริหารพรรคที่จะถูกดำเนินการกับพรรค
แน่นอนถ้าโทษสูงสุดก็คือขับออกจากสมาชิกพรรคนะครับ
คือไม่ว่าจะเป็นใครโทษสูงสุดในพรรค สูงสุดแล้วคือขับออกจากสมาชิกพรรคนี่คือสูงสุดนะครับที่เหลือก็จะเป็นการตัดสิทธิ์การคาดโทษไว้การ ออกเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เป็นการลดสิทธิ์ของสมาชิกพรรคนะครับ สูงสุดก็คือ ขับออกจากพรรคแต่ผม ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ที่ผ่านมาข้อเท็จจริงที่

มากล่าวหาคุณเบญจาว่าไปรับผลประโยชน์จากบ่อขยะนะครับเพียงแต่มากล่าวหาว่าเมื่อคุณเบญจามีสสมีผู้ช่วยสสเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเลยทำให้กระบวนการของพรรคเนี่ย ไม่เป็นธรรมพูดง่ายๆนะครับ

ทางทางประธานสภาได้ทูลเกล้าแล้วนะครับ
ได้เตรียมตัวอย่างไรไหมครับสำหรับการจะทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านอย่างเต็มตัว

ทางผมได้ก็ได้เชิญ
หัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคของพรรคร่วมฝ่ายค้าน มาพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ ในการประชุมตอนนั้นเนี่ยก็ได้ได้พูดคุยกันไว้ว่า
เมื่อ เอ่อมีการโปรดเกล้าลงมานะครับมีการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย
ก็จะขอเชิญประชุมหารือกันอย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วก็คงได้พูดคุยกันต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นกระบวนการที่ ผมก็คงตอบแทนไม่ได้นะครับ